พรุ่งนี้วันที่ ห้า มิถุนายนเป็นวันสิ่งแวดล้อมโลกด้วย
ก็มีนักอนุรักษ์ค่ะนักอนุรักษ์ชาวอเมริกันคนหนึ่ง

เรือนี้ชื่อเรือว่าคิดก่อนทิ้ง
ชื่อเรือน่ารักมากค่ะแล้วก็ใช้ขวดพลาสติก

ที่จะปล่อยลงน้ำในวันสิ่งแวดล้อมโลกก็คือวันพรุ่งนี้
โดยมีเป้าหมายนะคะว่าจะเดินทางล่องเรือ
ไปยังโรงพยาบาลสิริราช
เพื่อลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ผู้เป็นต้นแบบในการแล่นเรือใบนั่นเองนะคะ

ช่วงของการก่อสร้างแบบว่าเพิ่งเริ่มต้นเลยแหละ ใช่

ทีนี้มาดูความคืบหน้ากันดีไหมคะคุณว่าเป็นยังไงบ้าง

นายเคิร์ก กิลล็อก นักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
อเมริกันผู้ก่อตั้งมูลนิธิอิสระ
ได้สร้างเรือขวดน้ำพลาสติกชื่อว่าคิดก่อนทิ้ง
เพื่อเป็นสัญลักษณ์นะคะในการรณรงค์ให้ประชาชนทั่วไป
ระหนักถึงอันตรายจากขยะพลาสติกที่ปล่อยสู่ธรรมชาติ
ไม่มีการกำจัดอย่างถูกวิธีนะคะ
โดยได้เริ่มก่อสร้างโครงโครงสร้างเรือเนี่ยตั้งแต่ปลายปีที่แล้วค่ะ
ด้วยเงินจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
แล้วก็ได้รับความช่วยเหลือจากนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิค
แผนกช่างเชื่อม เจ้าหน้าที่ช่างไฟฟ้า
จากสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยประจวบคีรีขันธ์นะคะ
ในการติดตั้งอุปกรณ์ที่จำเป็น
และประชาชนที่ช่วยกันบริจาคขวดน้ำพลาสติกขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร
บริจาคมาเยอะมากคุณมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ขวด
ทีนี้ขั้นตอนในการทำงานเนี่ยนะคะ ก็จะต้องคัดเลือกขวดน้ำก่อน

หลังจากนั้นเมื่อได้ขวดน้ำที่ไม่มีรอยรั่วแล้ว
แล้วใส่ไปเพื่อให้ก้อนน้ำแข็งเกิดปฏิกิริยา

ก็คือเปลี่ยนสถานะก้อนน้ำแข็งกลายเป็นก๊าซ
ทีนี้เมื่อเป็นก๊าซแล้วเนี่ยจะทำให้ขวดมีแรงดันสูงขึ้น

นำไปเรียงใส่เอาไว้ที่แคมเรือทั้งสองข้าง
จะคอยช่วยพยุงเรือแบบนี้เลย
ทำให้เรือไม่จมพยุงเรือได้เป็นอย่างดี
โดยนายเคิร์กก็จะนำเรือนี้ล่องทะเลจริงนะคะ
ในวันพรุ่งนี้ซึ่งเป็นวันสิ่งแวดล้อมโลก
แล้วก็ตั้งใจว่าจะล่องเรือไปตามจังหวัดที่อยู่ติดกับทะเลอ่าวไทยค่ะ
เพชรชบุรี ราชบุรีมากรุงเทพชลบุรี
แล้วก็มาที่ประจวบคิริขัน
โดยจะแวะเข้าไปลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ที่โรงพยาบาลสิริราชในฐานะที่พระองค์เป็นนักกีฬาเรือใบ
ซึ่งเป็นต้นแบบให้แก่ตัวเองในการต่อเรือล่องทะเลด้วยนะคะ
ส่วนเรือเนี่ยหลังจากที่เอามาล่องแล้วก็จะใช้ไม่เกินสองปีค่ะ
จากนั้นจะรีไซเคิลเพื่อไม่ให้กลายเป็นขยะของท้องทะเลนะคะ